ข่าวแรกที่เราจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของการกวาดล้างนายทุนดอกเบี้ยโหด
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งนโยบายสำคัญของรัฐบาลชุดปัจจุบันนะคะ
ไปดูกันที่การกวาดล้างในเขตพื้นที่ สี่ จังหวัดภาคเหนือ
ผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะคะเดินทางไปถึงพื้นที่เลยนะคะ
ไปดูความคืบหน้าเกี่ยวกับการกวาดล้างในทุนดอกเบี้ยโหด
เพราะว่าดอกเบี้ยเนี่ยทำให้คนที่เขารายได้น้อยอยู่แล้วเนี่ยมันน้อยลงไปทุกๆวัน

ใช่ค่ะเก็บดอกเบี้ยเป็นรายวันนะคะบางทีดอกเบี้ยทบต้น
คือไม่ได้จ่ายต้นสักทีค่ะจ่ายแต่ดอกเบี้ยตลอดเลยนะคะ
พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองพร้อมตำรวจภูธรภาคห้า
ผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและปราบรามการฟอกเงิน
แถลงผลการตรวจยึดทรัพย์ในทุนดอกเบี้ยโหด
โดยได้เข้าทำการตรวจค้นตามหมายค้น ยี่สิบสี่ จุดพื้นที่เชียงใหม่ ลำปาง ลำพูน และพะเยานะคะ
ได้ทำการตรวจค้นพยานหลักฐาน ยี่สิบเอ็ด จุด ตรวจยึดอายัดทรัพย์ สาม จุด
พร้อมแจ้งข้อกล่าวหาสองรายค่ะซึ่งเป็นกลุ่มในทุนในพื้นที่จังหวัดพะเยา
ในความผิดฐานร่วมกันช่อกงประชาชน ตรวจยึดอายัดทรัพย์อีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทนะคะ
นอกจากนี้จากการเข้าตรวจยึดโฉนดที่ดินในพื้นที่เป้าหมายยึดได้รวม แปดสิบห้า ฉบับ
เนื้อที่รวม สองร้อยสามสิบ ไร่ สอง งานมูลค่า แปดสิบ ล้านบาทนะคะ
เรื่องนี้บิ๊กโจ๊กพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานระบุว่า
ในการเข้าดำเนินการตรวจยึดอายัดทรัพย์ในครั้งนี้
เพื่อเป็นการคืนโฉนดที่ดินให้กับชาวบ้านที่ถูกกลุ่มในทุนดอกเบี้ยผิดกฎหมาย
อยากจะคืนให้ประชาชนให้ประชาชนได้มีที่อีกครั้งนะคะ
ในขณะที่ได้ดำเนินการในพื้นที่ภาคเหนือ
และจะทำการคืนโฉนดให้กับประชาชนให้เร็วที่สุด
โจ๊กบอกว่านี่เป็นนโยบายสำคัญของนายกรัฐมนตรีและรองนายกรัฐมนตรีนะคะ
นอกจากนี้ฝากเตือนด้วยกลุ่มบริษัทลีสซิ่งต่างๆในพื้นที่

แม้ว่าคุณจะติดเครดิตบูโรคุณก็กู้ได้
เอารถจักรยานยนต์มาเอารถยนต์มาจดจำนองได้
เอาที่ดินมาจดจำนองได้

เงินด่วนแบบนี้บริษัทลิสซิ่งแบบนี้ที่อยู่นอกกฎหมาย

และดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมายอย่างเร่งด่วนนะคะ
เพื่อให้ประชาชนได้รับความที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ย
ได้รับโฉนดที่ดินที่เอาไปจำนองไว้คืนโดยเร็ว
รวมทั้งจับกลุ่มคนที่ช่อกงประชาชนด้วยค่ะ